เพราะคลิปนี้ต้องเป็นคดีแน่นอนนะครับ
จากกรณีที่เรานำเสนอข่าว
คลิปของหนุ่มใหญ่ขับรถเบนท์

กับคนขี่รถจักรยานยนต์

ใครปาดกันแน่นะฮะใครปาดหน้ากันแน่
และจากนั้นคนขับรถเบนท์

เรื่องนี้ถ้าเป็นคดีมันต้องมีสองคดีใช่ไหม

เกิดบนถนนงามวงวานมุ่งหน้าแยกเกษตร

ผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียหาย

อันนี้ก็ต้องเป็นคดีเหมือนชกต่อยกัน
และคดีจราจรว่าใครขับปาดหน้ากันแน่

คนขับรถเบนท์ก็ขับรถหลบหนีไป

ชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง

เวลาสามทุ่มครึ่งของวันพุธยี่สิบหกสิงหาคม

ก็ทำให้นายนัทพงศ์เสตะวัน
ถูกชนถลายกับถนนไปสิบกว่าเมตร

แล้วก็ต้องหยุดทำงานทำให้ขาดรายได้นะครับ

และกลายเป็นคลิปดังในโลกโซเชียล

ดอดไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะคุณ

นายพิพิษชัยปภาวงวนิษฐ

ก็เข้ามอบตัวกับตำรวจ

จึงไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของนายนัทพงศ์

แต่เมื่อเห็นข่าวก็เลยเข้ามอบตัว
ซึ่งก็กลายเป็นคดีเจ้าหน้าที่

และมีผู้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายนะครับ

ที่บอกไปเหตุการณ์ไปชกต่อยกัน
ตรงอุโมงเกษตรเนี่ยนะครับ

จะต้องเชิญผู้ได้รับบาดเจ็บ

เข้ามาพบพนักงานสอบสวนด้วย

ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อนะครับ